เรื่องของรถกู้ชีพรถพยาบาลเวลาเขามีเหตุฉุกเฉิน
ต้องขอทางเร่งด่วนกรณีกระทบกระทั่งกับคนที่ไม่ยอมให้ทางนี้ก็มี
ล่าสุดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ของรถพยาบาลที่มีปัญหากับชายวัยกลางคนคนหนึ่ง
ที่ขับรถเก่งลักษณะกีดขวางนะฮะ
แต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่ารถเก๋งที่ไม่ยอมให้รถพยาบาลไปเนี่ย
ถึงขั้นตามไปเอาเรื่องเอาขวานออกมาขู่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
นี่คือคลิปในช่วงเหตุการณ์เดี๋ยวดูกันนะครับ
เขาก็พูดผ่านไปเพื่อขอทาง

เอาคนเจ็บก่อนเอาคนเจ็บก่อน

ไม่มาต้นอะไร
เนี่ยแต่ก็ถึงขั้นลงมาทะเลาะกัน
ก็เป็นภาพที่ถูกบันทึกจากกล้องด้านหน้าของรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ
มาจากซอยทางหลวงรังสิตจะไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ขณะขับรถฉุกเฉินมาในเส้นทางถนนพะหนโยธินขาออกช่องด่วน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เปิดสัญญาณไฟไซเรนมา
มีสัญญาณเสียงขอทางด้วยเพื่อให้รถของประชาชนเนี่ยช่วยหลบหน่อยนะครับ
แต่ว่ามีรถยนต์โตโยต้าหมายเลขทะเบียนพม๕๔
กรุงเทพมหานครขับรถขวางรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ให้ขับแซงนะครับ
กระทั่งไปถึงทางเลี้ยวเข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
รถยนต์คันดังกล่าวก็ยังไม่หลบทางให้ พร้อมกับขับตามเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยนะครับ

ไม่ทิ้งเลยนะครับจากนั้นรถคันดังกล่าวก็ขับไปจอดด้านหน้ารถเจ้าหน้าที่กู้ภัยตามภาพที่บันทึกไว้

ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้นะครับแล้วก็คลิปก็ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปแจ้งความไว้ที่สพคลองหลวงปฐุมธานีนะฮะตำรวจก็ตามตัวนะครับเพื่อจะเอามาดำเนินคดีนะครับ
ล่าสุดครับ คนขับรถโตโยต้าที่ขวางรถมูลนิธิป่อเต็กตึงแล้วก็ถือขวานเข้ามาข่มขู่เจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะครับ
เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงแล้ว คนขับรถยนต์โตโยต้าคันนี้ชื่อว่านายประสานประสงค์โชคนำชัย
นายประสานบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะขับรถขวางรถกู้ภัยแต่ตนไม่ได้ยินเสียงสัญญาณไซเรน
และเสียงประกาศออกไมโครโฟนของกู้ภัยเพราะว่าตนปิดกระจกแล้วก็เปิดเพลงในรถมา
ตนก็จะมารับภรรยาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเหมือนกันซึ่งภรรยาคลอดลูกก่อนกำหนด
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับนายคารมเรืองแจ่มบอกว่าทำงานมายี่สิบกว่าปี
เคยมีเรื่องกับกู้ภัยเหมือนกันเนี่ยเคยมีแต่ไม่เคยมีการข่มขู่ขนาดนี้
กลัวก็คือกลัวอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมากกว่านะครับเขาบอกว่าเขาเคยมีเรื่องกับคนที่มีเรื่องกับกู้ภัยเนี่ย
เคยมีแต่ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับทั้งสองคนก็มาพบตำรวจแล้วนะครับ
ก็ตามรายงานบอกว่าตอนที่มาที่สพคลองหลวงนะคุณเขียนมาสอนก็ไม่มองหน้ากัน
พนักงานสอบสวนสพคลองหลวงก็เลยแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถยนต์
ฐานพกพาอาวุธขวานไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรปรับไปไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจหรือกลัวมีโทษปรับอีกไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนก็แจ้งข้อหาไปแล้ว ก็ต้องไปว่ากันต่อที่ชั้นศาลนะฮะ